หนึ่งที่ต้องวัดความสามารถของรัฐบาลนั่นคือ
วัดความสามารถว่ารัฐบาลจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ในการฉีดวัคซีนแต่ละยี่ห้อได้อย่างไร
ขอพูดถึงไฟเซอร์ได้ไหม ไฟเซอร์ตอนนี้กำลังกลายเป็นประเด็นดราม่า ดีฮะ

แล้วจุดสีเหลืองนั้นแปลว่ามีการเอาวัคซีนไฟเซอร์

พอคุณทักษิณเปิดเผยออกมาแบบนี้
โอ้โหคนไทยบอกโอ้ไฟเซอร์มาแล้วเหรอ

เรื่องนี้ค่ะทางออยก็ออกมาปฏิเสธเนี่ยนะคะ
รวมถึงไฟเซอร์ประเทศไทยด้วยบอกว่า
เรื่องนี้นะคือไม่ได้มีการนำเข้าวัคซีนไฟเซอร์

เขาก็เอาออกไปก็แก้ไขข้อมูลแล้ว
ใช่เพราะเมื่อวานทางเลขาออยออกมาแถลงเลยนะ
แล้วก็ในส่วนของไฟเซอร์ประเทศไฟเซอร์ประเทศไทยก็ออกมาพูดเลย

ก็เป็นสีขาวก็คือไม่มีไฟเซอร์เข้ามาที่ไทย

จะได้เฉพาะคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
มันมีการแชร์ออกมาคนก็สอบถามใบนี้ใครได้อะไรยังไง
เรื่องนี้ทางด้านของสสมหาสารคามสสเพื่อไทยเนี่ย

ใช่ค่ะก็บอกว่าวัคซีนของไฟเซอร์เข้ามาในไทยแล้ว

แต่คุณยุทธพงศ์บอกด้วยนะว่าผมมีหลักฐานยืนยันเลย
ว่าวัคซีนไฟเซอร์ถูกนำมาใช้ที่ไทยจริงหลายโดส

นี่แสดงว่ามีคนไทยได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วใช่ไหม
นี่คุณ ยี่สิบแปด เอพริลใช่ไหมสองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม

ก็นั่นน่ะสิแล้วดังนั้นค่ะคุณยุทธพงศ์เลยบอกว่า
อยากให้คนที่เกี่ยวข้องชี้แจงหน่อย
ว่าวัคซีนเข้ามาเท่าไหร่ฉีดให้กับใครบ้าง
แล้วก็พูดไปถึงการที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
เอาวัคซีนมาใช้ในไทยเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะ
แต่ว่าวัคซีนทุกโดสจะต้องได้รับการตรวจสอบ
เออแต่ว่าอย่างเมื่อวานนะทางเลขาออยบอกว่า
ไม่มีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาเพราะว่าถ้าเข้ามาเนี่ย
มันต้องผ่านการนำเข้าหรือการขออนุญาตจากทางออย.

มีใบยืนยันใบรับรองว่าคนในสถานทูตอเมริกาเนี่ย
เขาฉีดกันแล้วออยไม่รู้เรื่องเหรอ

เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะเปิดหลักฐาน

ก็ต้องถามทางอธิบดีกรมควบคุมโรค

โอ้โหช่วงนี้คุณหมอโอภาษอธิบดี
ก็โดนจวกอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน

การที่ท่านทูตจะได้รับวัคซีน

ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ทางการทูตของแต่ละประเทศ
ตามหลักสากลแล้วทางสาธารณสุขเองเนี่ยไม่ได้รับแจ้งข้อมูลเหล่านี้
ใช่เนื่องจากคณะทูตในสถานทูตแต่ละประเทศนะ

ต่างก็มีเอกสิทธิ์ตามหลักสากล
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะครับว่าขณะนี้เนี่ย
มีรายงานว่าสถานทูตแต่ละประเทศในไทย
เริ่มฉีดวัคซีนไปมากน้อยแล้วอย่างไร
คุณหมอโอภาษย์บอกว่าเนื่องจากเป็นเอกสิทธิ์ของสถานทูต

ดังนั้นทางสาธารณสุขไทยจึงมิอาจก้าวล่วงได้
และไม่ได้รับการแจ้งหรือรับข้อมูลดังกล่าว

นี่คือทั้งหมดคือเป็นเอกสิทธิ์ทางการทูตของแต่ละสถานทูตเขานะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เกี่ยวกับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย

อาจจะเข้ามาบ้านเราเท่าไหร่เข้ามาเมื่อไหร่
เมื่อเช้าคุณผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ
ก็หารือกับผู้บริหารไฟเซอร์ประเทศไทย
หารือกันมาประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
คุณอนุทินบอกแบบนี้บอกว่าทางไฟเซอร์เนี่ยนะ
คือตกลงกันแล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไร

ไฟเซอร์จะมาถึงไทยในไตรมาสสามและไตรมาสสี่ของปีนี้
คือเอาง่ายมันก็เป็นแผนของไทยอยู่แล้ว
เพราะว่าแผนของไทยแต่เดิมนะครับหลังจากที่เรามาล็อตใหญ่
ล็อตที่หนึ่งตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนะครับ
พอล็อตที่สองก็จะเริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาคม
ล็อตที่สามล็อตใหญ่ก็จะมาหลังพฤษภาคม

และนี่แหละฮะบรรดาไฟเซอร์หรือว่าสปุตนิกวี
หรือว่าจะเป็นจรสันแอนจรสันอะไรต่างมันจะมาล็อตนี้
เขาติดต่อไปในแต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อนะคุณ
คือประมาณว่าถ้าไฟเซอร์มา ห้าถึงยี่สิบ ล้านโดสมาได้ไหม
สปุตนิกวีมา ห้าถึงสิบ ล้านโดสได้ไหม
จรสันแอนจรสันมา ห้าถึงสิบ ล้านโดสได้ไหม
โนแวคมาเพิ่มอีกได้ไหมในช่วงเดือนมิถุนายน
เป็นต้นไปถึงธันวาคมมาอีก ห้าถึงสิบ ล้านโดสได้ไหม
นี่เป็นแผนของประเทศไทยตั้งแต่แรก
ใช่แต่ทีนี้เราก็อยากรู้ไงคะว่าไฟเซอร์เขาจะตอบว่ายังไง
เพราะว่าไฟเซอร์เขาบอกว่าคือย้ำเลยนะ
ทางบริษัทไฟเซอร์เองสำรองการผลิตวัคซีนสำหรับไทยแล้ว

คือหมายความว่าตอนแรกเป้าเราเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ยี่สิบ ล้านโดส ถ้าเกิดต้องการเพิ่มเติมมากกว่านี้

ครับคุณอนุทินออกมาให้ข้อมูลชัดเจน

แฮชแท็กไม่ผูกขาดวัคซีน
โดยระบุนะครับว่าไฟเซอร์มาแล้ว
ประชุมแผนการจัดหาวัคซีนไฟเซอร์มาให้ประชาชน
ได้ข้อสรุปประเทศไทยจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์
จำนวน สิบถึงยี่สิบ ล้านโดส
เริ่มส่งได้ตั้งแต่ไตรมาสสามและไตรมาสสี่ของปีนี้

กับบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยเป็นไปด้วยดี
ออยจะอำนวยความสะดวกการขึ้นทะเบียนวัคซีนไฟเซอร์ให้เร็วที่สุด
ใช่ค่ะแล้วก็บอกด้วยนะว่าผู้ผลิตวัคซีนรายอื่น
ถ้ามีความพร้อมด้านการจัดส่งวัคซีนให้ประเทศไทย
แบบกำหนดเวลาที่แน่ชัดได้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กระทรวงสาธารณสุข
พร้อมที่จะรับข้อเสนอพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ
แล้วก็แฮชแท็กไม่ผูกขาดวัคซีน
ก็เป็นภาพที่คุณอนุทินเนี่ยนะคะมีการหารือร่วมกับทางตัวแทนของไฟเซอร์ด้วย
ส่วนความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศนี้นะครับ
ถึงขณะนี้นะฮะมียอดสะสมตั้งแต่เริ่มฉีดมา ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ถึงวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ
มีผู้ที่รับการฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนราย
และผู้ได้รับการฉีดเข็มที่สองไปแล้วกว่า สี่แสนสามหมื่น ราย
รวมแล้วนะฮะมันก็คือประมาณนี้ล้านหกที่ประเทศไทย
ทำการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ครับมาถึงกรณีที่นายยกรัฐมนตรีนะฮะ
ได้มีการสั่งการบอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ

นับถอยหลังไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ให้คนไทยได้ฉีดให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดส
หรือว่าห้าสิบล้านคน เออนะครับ
นี่ เป็นการตั้งเป้าของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ต้องฉีดให้ครบ หนึ่งร้อย ล้านโดส

วันนี้วันที่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า วันที่เจ็ด
เราเหลือเวลา สองร้อยสามสิบเก้า วัน
คุณคิดดูจะฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดส
บวกลบคูณหารแล้วต้องฉีดให้ได้วันละ สี่แสนโดส

โดสเท่ากับฉีดให้ได้วันละสี่แสนคน
และเรื่องนี้นะครับก็เป็นการตั้งเป้าของนายยกรัฐมนตรี
ทีนี้นายกตั้งเป้าไว้แบบนี้

กับผู้นำสูงสุดของสหรัฐอเมริกาเขาคุณโจไบเดน
ถูกต้องค่ะคุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ

ว่าหลังจากที่เข้ามาดำรงตำแหน่ง
ในระยะเวลาหนึ่งร้อยวัน
จะฉีดวัคซีนสองร้อยล้านโดส
ให้กับประชากรอเมริกันนั่นเองนะคะ

คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม หก

ดิฉันนับดูร้อยวันก็คือไปสิ้นสุด

คุณผู้ชมฮะที่บอกว่าโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ

ให้คุณผู้ชมดูข้อมูลกราฟิกอีกหน้าหนึ่ง

ประเทศที่เขาฉีดวัคซีนด้วยความเร็วสูงสุด

อย่างที่บอกไปไทยนับจากวันนี้เป็นต้นไป
อาจจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้เฉลี่ยวันละ สี่แสนโดสต่อวัน

ถ้าสิบประเทศที่ฉีดวัคซีนด้วยความเร็วสูงสุดนั่น

เขาฉีดวันละ เจ็ดล้านสองแสนสองพันสองร้อยแปดสิบหก โดส
เท่ากับว่าตั้งแต่ฉีดวันแรกของจีน

จีนสามารถฉีดให้ประชากรได้แล้ว แปดสิบ ล้านคน
แต่ถ้าเทียบกับประชากรของจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน

แต่ถือว่าเขาฉีดได้เร็วมาก
ต่อวันฉีดเจ็ดล้านกว่าโดส
สหภาพยุโรปนะฮะฉีดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยสองล้านเก้าแสนกว่าโดส
สหรัฐอเมริกานะฉีดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย

ตามที่สัญญาของโจไบเดนเลยที่เขาสัญญา
ว่าเขาจะฉีดให้ได้วันละสองล้านโดสใช่ไหม
ล้านโดสในช่วงร้อยวันแรกก็เท่ากับวันละสองล้านโดส
เขาทำตามสัญญาครับฉีดได้สองล้านหนึ่งแสนโดส
อินเดียนะฮะเป็นประเทศอันดับสี่ที่ฉีดเร็วนะครับ

บราซิลรองลงมาเป็นอันดับห้าคือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน โดสนะครับ
แล้วก็เยอรมนีสหราชนาจักรอิตาลีฝรั่งเศสและรัสเซีย

เขาติดโผล่เพราะว่าวันเขาฉีดสี่แสนโดสขึ้นไป
แสน ห้าแสน หกแสนโดสขึ้นไป

อันดับที่ ห้าสิบแปด ค่ะ ไทยเนี่ยฉีดได้ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด โดสต่อวัน
นี่คือปัจจุบันนะปัจจุบันที่เขาคำนวณมาว่าไทยฉีดได้

ใกล้เรือนเคียงของเราอย่างประเทศอะไรบ้างคุณ

กัมพูชา หกหมื่นสองพัน สิงคโปร์ สี่หมื่นห้าพัน ไทย สามหมื่น
แต่ว่าเขามีบริบทที่แตกต่างกันนะ
ใช่ฮะอย่างสิงคโปร์เองตอนนี้ที่เห็นชะลอการฉีด

เพราะว่าสิงคโปร์เขาฉีดมานานแล้ว
มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
แต่เมียนมากับกัมพูชาที่เห็นว่าฉีดได้กว่าได้เยอะกว่าบ้านเรานะฮะ

เพราะว่าเขาก็ฉีดมาก่อนหน้านี้เหมือนกัน

ถามว่าไทยแพ้ประเทศอื่นเขาไหม?

คือตอนนี้ลงทะเบียนในหมอพร้อมอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว เจ็ด มิถุนายนเนี่ยจะเริ่มสตาร์ทฉีดสำหรับกลุ่มที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป

ดิฉันว่าหลังจากเจ็ดมิถุนายนสปีดของเรามันน่าจะเร็วขึ้น
การจะฉีดได้มันต้อง หนึ่ง คนที่ต้องการฉีด
ของเรากำลังทำอยู่รวบรวมรายชื่อลงทะเบียนกันอยู่
กับสองวัคซีนที่จะมา

เพราะวัคซีนที่มาตั้งแต่ล็อตแรกมาไม่กี่ล้านโดส
แล้วก็มีจรสันแอนจรสันอีกประมาณ สามสิบ กว่าล้านโดส

บารัสไบโอเอ็นเทคอันนี้ก็อีกอันหนึ่งด้วย
ครับเราก็คงต้องไปเร่งสปีดกันหลังจากมิถุนานี่แหละ

ใช่คือแปลว่าหลังจากนี้เราก็จะช่วยกันนับถอยหลัง
ถูกไหมคะดูว่ามันจะสำเร็จตามเป้าหมายไหม
จริงทุกภาคส่วนทุกฝ่ายก็ต้องร่วมมือกันทั้งหมดแหละค่ะ